อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีมีอดีตพระลูกวัดค่ะ
ไปก่อเหตุยิงพระลูกวัดจนมรณภาพ หลังก่อเหตุ
ก็รอมอบตัวกับเจ้าหน้าที่เรื่องราวมันเป็น
ไงเดี๋ยวลองดูค่ะตำรวจสพทองผาภูมิเข้าไปตรวจสอบนะคะ
พระถูกยิงมรณภาพที่วัดแห่งนี้พระวัญชัยอายุห้าสิบสามปี
เป็นพระลูกวัดโชคผาสุกิจนอนมรณภาพจมกองเลือดอยู่บนกุฏินะคะ
ถูกยิงด้วยปืนลูกซองเข้าที่ไหล่ด้านขวากระสุนทะลุด้านหลังและด้านหน้า
คนก่อเหตุคือพระการโชคจีระสุธรรมอายุห้าสิบเอ็ดเป็นอดีตพระลูกวัดแห่งนี้ค่ะ
หลังก่อเหตุเอาปืนลูกซองไปซ่อนเอาไว้แล้วก็รอมอบตัวกับตำรวจสภ.ทองผาภูมิ
ตำรวจก็ควบคุมตัวไปสอบปากคำที่โรงพัก ให้เจ้าคณะอำเภอทองผาภูมิทำพิธีลาสิกขา
เรื่องราวมันเป็นอย่างนี้ค่ะ พระการหรือในการผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะ เคยจำพรรษาที่วัดนี้เมื่อปี สองพันห้า
แต่หลังจากนั้นเนี่ยทำเรื่องร้องเรียนไปที่อำเภอ บอกว่าพระวัญชัยที่อยู่ที่วัดเดียวกันเนี่ย
ทำคุณสัยมนต์ดำยิงแสงเลเซอร์ใส่ตัวเอง จนตุ่มขึ้นตามตัวเต็มไปหมดเลย
แต่ทีนี้พอเอาตัวไปตรวจร่างกายพบว่าพระการมีอาการทางจิตทางประสาทไอ้ตุ่มตามตัวเนี่ยมันไม่เกี่ยวมันไม่มี
ก็เลยให้ออกจากวัดไป ไม่อาบน้ำหรือเปล่า เลยถูกขึ้นถูกออกจากวัดไป
หาว่าเขายิงแสงเลเซอร์ใส่ อืม ยิงแสงเลเซอร์ใส่ ทำคุณไสยมนต์ดำและแสงเลเซอร์ใส่
ครับ ทีเนี้ยค่ะพอออกจากวัดไปปุ๊บวันนี้ พระการกลับมาที่วัดโชคผาสุกิจอีกครั้งหนึ่ง
อืมแต่ช่วงจังหวะที่เกิดเหตุเจ้าอาวาสไม่อยู่ พระลูกวัดรูปอื่นติดกิจนิมนต์
เหลือแค่พระวัญชัยกับพระอีกรูปหนึ่งบนกุฏิ คนก่อเหตุก็เลยไปบอกพระวัญชัยว่าไปคุยกันที่โรงพัก อืม
พระวัญชัยก็งงครับก็ไม่ไปก็หยิบปืนลูกซองสั้นในย่ามยิงใส่พระไปเลยอะ
หนึ่งนัดมรณภาพอะพระวัญชัยอะอืมพระอีกรูปหนึ่งกระโดดหน้าต่างเลยนะครับ
กระโดดหน้าต่างกุฏิออกมาหนีเอาชีวิตรอดมาได้อย่างหุดหวิดนะคะ
ออกจากนี้ไป ได้สองปี แล้วก็กลับมาเหตุการณ์มามาทำเหตุการณ์ขึ้น
เพราะมีมีความคิดอยู่ว่าที่เขามีอาการตุ่มขึ้นตามตัวเนี่ย
เพราะพระองค์เนี้ย ทำของใส่เขาเขาก็เลยมา มาแก้แค้น
พระก็ตอนนี้ก็เขาก็ยอมรับข้อหาที่เขาทำไป
เขาก็ยอมสึก แล้วก็ไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อ
พระที่ เสียชีวิตลงก็เป็นหน้าที่ของเจ้าวาดกับคณะสงฆ์ที่จะต้อง
ช่วยกันดูแลสืบต่อไป เจ้าหน้าที่ก็นำตัวคนก่อเหตุไปชี้จุดที่ซ่อน
อาวุธปืนลูกซองสั้นนะคะแล้วก็ทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ตอนนี้ไม่ได้เป็นพระแล้วนะคะก็ต้องเรียกว่าในการ
ก็มีพระมีลูกศิษย์วัดมามุงดูเหตุการณ์กันเยอะเลยอืม
ชี้จุดเสร็จก็ควบคุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ

คือพ้นจากความเป็นพระแล้วก็บวชอะไรไม่ได้อีกแล้ว
ความจริง ไม่ต้องไปรบกวนหลวงพ่อท่านให้จับศึก ลาสิค่ะ
ถอดจีวอนไปเลยค่ะแม่